แล้วมันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าท้องถิ่นหรือเอกชนจะสามารถจัดซื้อวัคซีนโควิด
เอามาฉีดกันได้ไหม คุณอนุทินก็ตอบเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
ก็กล่าวถึงกรณีที่ทางด้านของประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ส่งหนังสือถึงอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ประชาสัมพันธ์เรื่องของภาคเอกชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สามารถที่จัดซื้อวัคซีนอะไรในการฉีดได้หรือไม่
ก็ปรากฏว่าคุณอนุทินชี้แจงออกมาแบบนี้
คือตอนนี้การจัดซื้อวัคซีนเข้ามาฉีดให้กับคนไทยในประเทศ
มันขึ้นอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน
ทุกวัคซีนต้องผ่านกระบวนการจัดซื้อภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนั่น
หมายความง่ายคืออะไรเป็นการขายให้กับรัฐบาลเท่านั้น
เอกชนหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ยังไม่สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็จัดสรรในการฉีดให้กับประชาชนได้
เพราะเราอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์โรคที่มันแพร่ระบาดอยู่นะครับ
นี่ก็เป็นคำตอบของคุณอนุทินก็เลยกลายเป็นพาดหัวว่า
ดับฝันสำหรับท้องถิ่นและเอกชนจะจัดซื้อวัคซีนโควิดเอง

แล้วก็มีผู้สิทธิ์ข่าวถามคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้บางประเทศในต่างประเทศ
เพราะมีผลข้างเคียงจนถึงว่ามีคนแพ้วัคซีนนี้นะครับ
ทางด้านของนายอนุทินก็บอกว่าตอนนี้คือมีการคัดกรอง
ซึ่งการคัดกรองวัคซีนเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย
ก็ต้องดูการขึ้นทะเบียนยาของเขานะครับ
ดูเรื่องของเอกสารข้อมูลที่ผู้ผลิตได้ส่งมา
แล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบมาตรฐาน
และเมื่อวัคซีนมาถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
จะต้องนำวัคซีนไปตรวจสอบว่าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
คือต้องให้แน่ชัดดูในเรื่องของความปลอดภัยให้มากที่สุด

ปุ๊บมาวันนี้ฉีดพรุ่งนี้เลย
ก็ไม่ใช่นี่คุณอนุทินชี้แจงไว้แบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการขยับไทม์ไลน์
เรื่องของการฉีดวัคซีนอีกหรือไม่

บอกว่าตอนนี้เราทำทุกอย่างหมดเรียบร้อยเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว

คือก็ลักษณะเหมือนจะยืนยันนะฮะตามที่เมื่อวานได้แถลงไปนะครับ
ระบุเรื่องของขั้นตอนการเตรียมความพร้อม
หากวัคซีนมาและเราจะได้ฉีดวัคซีนกัน
มันจะมีขั้นตอนแปดขั้นตอนง่าย
ใช้เวลารวมแล้วในการฉีดวัคซีน

ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ก็ต้องมีการโพสต์เอาไว้นะครับ
นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานที่แต่ละแห่ง
เมื่อวัคซีนมาถึงแล้วก็ต้องมีการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ
ขั้นตอนที่ว่าประกอบด้วย หนึ่ง ขั้นตอนของผู้ที่มาฉีดจะต้องลงทะเบียนทำบัตร
ไปชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิตนะฮะก็ตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะฮะเรื่องของสุขภาพ
ต้องมีการคัดกรองซักประวัติประเมินความเสี่ยง
และจากนั้นท่านต้องลงลายมือชื่อลงนามในใบยินยอมการรับวัคซีน
เพราะว่าการฉีดวัคซีนให้แก่ทุกคนจะต้องให้คนคนที่จะได้รับการฉีด
เซ็นยินยอมทุกคนถือว่าเป็นความสมัครใจทุกคนนะครับ
ขั้นตอนที่สี่คือรอฉีดวัคซีน
ขั้นตอนที่ห้าทางเจ้าหน้าที่จะฉีดวัคซีนให้ท่าน
เข็มต่อเข็มฉีดเสร็จทิ้งเข็มเลย
ตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมเข็มไว้เป็นล้านล้านนะครับ
ให้ท่านต้องนั่งพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีใกล้ๆจุดฉีดนี่แหละครับ
จะมีการติดตามในระยะเวลา หนึ่ง วัน เจ็ด วัน แล้วก็ สามสิบ วันนะครับ
แล้วก็จะมีการแจ้งให้ท่านมารับวัคซีนเข็มที่๒
แล้วก็รับใบยืนยันการฉีดวัคซีน
เมื่อท่านได้รับการฉีดครบสองเข็มแล้วนะครับ
เข้าสู่ขั้นตอนที่เจ็ดฮะก็ต้องผ่านจุดตรวจสอบก่อนกลับ
รับเอกสารการปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีนเป็นเอกสารแนะนำนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลความครอบคลุมการฉีดวัคซีน
และอาการไม่พึงประสงค์ด้วย
อันนี้เป็นแปดขั้นตอนที่มีการวางไว้ให้เป็นต้นแบบ
แล้วก็นำไปสู่แนวทางในการปฏิบัติต่อไปในอนาคตนะครับ
ทีนี้เรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้มาดูกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
คุณหมอทวีสินก็เพิ่งแถลงเสร็จเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าราย
ใช่นะครับก็ถือว่าตัวเลขลดลงในช่วงนี้นะฮะก็ร้อยกว่าร้อยกว่านะครับ
เพราะว่าตัวเลขจากสมุทรสาครมาไม่เยอะนะฮะเมื่อ วานสมุทรสาครมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยทำให้ยอดวันนี้รวมแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารายแล้วก็วันนี้คุณหมอทวีสินพูดถึงเรื่องกรณีแม่ค้าขายหมูด้วยนะ
ใช่ฮะเมื่อวานก็ทางด้านผู้ช่วยหมอเบิร์ตก็พูดเหมือนกันนะฮะว่าคลัสเตอร์ของแม่ค้าขายหมูเนี่ยทำให้มีผู้ติดเชื้อกระจายไปหลายจังหวัดห้าจังหวัดนะฮะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์แม่ค้าขายหมูแปดสิบเจ็ดราย
แต่ทีนี้ครับต้องมีการทำความเข้าใจกันหน่อยว่าแม่ค้าขายหมูตรงนี้ตกลงเป็นคลัสเตอร์ในจังหวัดไหนกันแน่
เพราะว่าตัวของแม่ค้าขายหมูมีภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่สมุทรสงคราม
แต่เธอไปทำงานอยู่ที่ตลาดรถไฟที่สมุทรสาครมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ดังนั้นถ้าจะเรียกคลัสเตอร์แม่ค้าขายหมูว่าเป็นคลัสเตอร์จากจังหวัดอะไร
ทางด้านของผู้ว่าสมุทรสงครามบอกว่าอาจจะต้องเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์จากสมุทรสาคร
เพราะตอนนี้พอเป็นข่าวออกมานะฮะทางอำภาวาเองเขาบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวไม่กล้าเข้ามาเลย

เพราะว่ามันได้รับผลกระทบและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าสมุทรสงครามเนี่ยก็มีการโพสต์อันนี้แล้วก็ชี้แจงรายละเอียด
ชี้แจงข้อเท็จจริงเลยนะคือก็บอกบอกว่าก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเนี่ยเขามีการตรวจกันที่ตลาดรถไฟถูกไหม
แล้วก็เจอผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าราย ทีนี้ก็เลยมีการตรวจปูพรม
แล้วแม่ค้าขายหมูคนนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ติดเชื้อ
ทีนี้ปัจจุบันแม่ค้าขายหมูเนี่ยรักษาตัวหายดีแล้วนะคะ
รวมถึงครอบครัวของแม่ค้าขายหมูสี่คนเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีคนในครอบครัวติดเชื้อหนึ่งคนอยู่ระหว่างการรักษาแล้วอีกสองคนไม่ติดเชื้อ
เอาเป็นง่ายก็คือผู้ว่าสมุทรสงครามเขายืนยันแบบนี้ว่าข่าวที่ออกมาว่าเป็นคลัสเตอร์สมุทรสงครามเนี่ย
เป็นข่าวที่คาดเคลื่อน นะฮะไม่ใช่เป็นคลัสเตอร์อำเภออัมพวาหรือคลัสเตอร์สมุทรสงครามเลยนะฮะ ใช่
แต่ว่าแม่ค้ารายนี้เขาทำงานอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าข่าวคลัสเคลื่อนเนี่ยข่าวคลัสเตอร์ใหม่เนี่ยมัน สร้างความเสียหายให้กับทางอำเภออัมพวาของจังหวัดสมุทรสงครามเขา
ตอนนี้คนที่เคยจองที่พักที่อัมภาวาเนี่ยเขายกเลิกการเจิงมันกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
ก็เลยยืนยันว่าอำภาวาไม่ใช่คลัสเตอร์ใหม่อำภาวาไม่ใช่แหล่งแพร่ระบาด
แม่ค้าขายหมูมิใช่เป็นผู้กระจายเชื้อจากอำภาวา
ใช่ค่ะชี้แจงชัดเจนนะคะคุณผู้ชม